คุณผู้ชมครับกรณีของตายินที่อายุ แปดสิบ ปีนะฮะ
ที่อยู่กกตูมใกล้กกอกนะฮะ
คือเข้าไปตัดหวายแล้วหายตัวไปนะครับ

กู้ภัยกับชาวบ้านก็ยังออกหากันอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ
ผู้เสียหายท่านนี้ที่เห็นบัตรประจำตัวประชาชนอยู่นะครับ
คือนายมะนียินวิเศษศรีหรือว่าตายินตายินอายุแปดสิบครับ
ผู้ใหญ่บ้านได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่
อุทยานแห่งชาติภูผายนว่าตายินเนี่ยนะ
เข้าไปหาของป่าในเขตใกล้หมู่บ้านป่าไม้พัฒนา
ที่ตะบนกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากพื้นที่ป่าที่น้องชมพู่หายตัวไปนะครับ
คือตายินเนี่ยไปตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยก่อนหน้านั้นนะครับก็ไปเจอรถจักรยานยนต์แล้วก็สัมภาระบางอย่างทิ้งไว้ที่ตะกร้าหน้ารถ
เจ้าหน้าที่อุทยานทีมกู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านรวมกว่าหนึ่งร้อยคนนะครับ
แบ่งทีมกันออกค้นหาแบ่งสองชุดแบบนี้ชุดแรกชุดแรกไปกับญาติของผู้สูญหายนะครับ
อีกชุดเป็นชาวบ้านไปกับเจ้าหน้าที่อุทยานเดินแบบหน้ากระดานเข้าไปเลยนะฮะ
แล้วก็ตะโกนหา คือ มีการไป บางส่วนเนี่ยก็แยกไปตรงที่จุดที่เป็นป่าลึกด้วย
คือคนที่ชำนาญหน่อยไปที่จุดป่าลึกแล้วก็มีสุนัขของนายพรานเนี่ยมาช่วยดมกลิ่นด้วยสี่ตัวนะครับ
ไปเจอแค่เศษถุงพลาสติกที่ใส่อาหาร
แล้วก็ร่องรอยการตัดถางทางเดิน
แล้วก็ต้นหวายที่เพิ่งจะถูกตัดใหม่
นะฮะเพราะตายินบอกจะเข้าไปตัดหวายนะครับ
วันนี้ทีมค้นหาประมาณสามสิบคนครับ
ออกเดินเท้าเพื่อตามหาตายินกันอีก
ซึ่งวางแผนนะครับจะเดินริมห้วย

คนที่เขาเดินป่ากัน มีประสบการณ์เนี่ย
ถ้าเขาหลงปั๊บเนี่ยเขาจะหาเส้นทางน้ำก่อนเลย
แล้วเขาก็จะเป็นที่รู้กันว่าเดี๋ยวจะมาหา

และอีกอย่างคุณตาเนี่ยเป็นอดีตทหารพราน

ขณะที่นายใบศรีใสอายุหกสิบหกปีนะครับ

การหายไปของตายินน่าจะเป็นอาถรรพ์ของป่าบนภูผาพึ่ง

บางคนขึ้นไปแล้วไปตกหน้าผาตายฮะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะขึ้นไปหาของป่าหาสัตว์ป่า
แล้วก็เสียชีวิตด้วยการหลงป่า
เชื่อว่าอาถรรพ์แน่นอนภูเขาแน่นอน
เจ้าป่าเจ้าเขาแน่นอนเขาบอกแบบนี้ฮะ เกือบทุกปีนะเกือบทุกปี จะมีคนหลงป่าจะมีคนตาย ตลอด พ่อคิดว่าที่เขาหลงป่าเขาไปตายมันเป็นเพราะอะไรพ่อ มันก็มันก็น่าจะเป็น มันก็ คล้ายๆกับว่า ผมว่ามันจะมีอาถรรพ์อยู่นะเออเกี่ยวกับภูเขา
ส่วนแม่ของน้องชมพู่ก็มาสนับสนุนนะวันก่อนนะ

วันนี้ก็เอาน้ำเอาเครื่องดื่มมามอบให้ทีมค้นหาเป็นครั้งที่สองด้วย
แล้วก็คือแม่น้องชมพู่
คุณผู้ชมได้ข่าวใช่ไหมที่ท่านถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่สอง

เพื่อจะทำบุญส่งถึงน้องชมพู่ด้วยเลย นะฮะ อืม ค่ะ
คุณตายินนะคะขอให้เจอโดยเร็วค่ะ นะคะ ครับ